มีคลิปภาพคลิปหนึ่งนะคะ

ช่วงเช้าหกโมงเช้า

รู้แล้วว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปชนนางมาลีคือใคร
ผู้ก่อเหตุคือนายเจริญภูลเพียบพร้อมอายุยี่สิบหกปี
ตำรวจตามไปถึงบ้านนะคะเจอแต่นางมรกฏซึ่งเป็นแม่
แล้วก็เป็นเจ้าของรถคันเกิดเหตุ ซึ่งเป็นรถที่แม่เอาไปใช้เก็บของเก่าขาย
แต่ลูกเนี่ยเอารถออกจากบ้านไป
ตั้งแต่ค่ำ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แล้วเอากลับมาตอนเช้า ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ก็คือวันที่เกิดเหตุไปชนเขาเนี่ยจากนั้นก็หายออกจากบ้านไปเลย
ไว้แต่รถเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่รู้อยู่ไหนแม่บอกตามตัวไม่ได้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตำรวจตามให้เดี๋ยวจะเร่งตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนายธีรกิจหวังมุทิตาก็เลยบอกว่า
ที่ผ่านมาก็มีมาตรการป้องกันอย่างต่อเนื่องให้พนักงานกวาดขยะใส่เสื้อสีสะท้อนแสงทุกครั้ง
ให้ระมัดระวังตัวขณะทำงานส่วนการแก้ปัญหาในอนาคตเดี๋ยวต้องหารือกันเพิ่มเติม
อาจจะมีการช่วยในลักษณะของการวางกลวยยางเป็นแนวยาว
ที่พนักงานจะมาเริ่มกวาดถนนหรือว่ามาทำงานบริเวณท้องถนนแบบนี้
อาจจะวางเอาไว้ก่อนแล้วค่อยมากวาดกั้นเอาไว้ก่อนชั้นหนึ่ง ครับ
แต่สิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือจิตสำนึกของแต่ละคน ค่ะ
ขับรถบนถนนเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วย นะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงาน ใช่
ก็เป็นการบริการทำให้คุณมีความสะดวกสบายแล้วก็บ้านเมืองสะอาดเรียบร้อยนั่นแหละนะครับ